คุณผู้ชมคะในโลกโซเชียลมีการโพสต์คลิป
ที่เขาแบบไปจอดเหมือนกับติดอยู่ตรงทางรถไฟใช่ไหม
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งลงมาจากรถเบนส์
ใส่เสื้อกั๊กแล้วก็มีตราของตำรวจด้วย

ถือวอด้วยเท่านั้นไม่พอมีการชี้ไม้ชี้มือ
แล้วอันนี้เป็นกล้องจากหมวกกันน็อกของบิ๊กไบท์

อะไรฮะ
นี่ผู้ชายคนนี้เขาลงจากรถมาค่ะออกจากรถก็ท่าทาง
อันนี้คนที่เขาถ่ายคลิปได้เขาบอกเหมือนคนเมานะ
แล้วก็ดูเหมือนกับชี้ชี้อะไรอยู่เนี่ยค่ะ
จุดตรงนี้เป็นจุดรอเหมือนกับรอไฟแดง
ที่จะให้ผ่านไปตรงทางรถไฟนี่แหละ
แล้วข้อความที่เขาโพสต์คลิปนี้ลงโซเชียลบอกว่า
เมามาจากไหนใส่เสื้อตราตำรวจนครบาน
เมาแล้วไปนอนอย่ามากลาง

ถ้าเมาแบบนี้มาขับรถโชว์กลางแบบนี้
ต่อให้ยดบนบ่าสูงขนาดไหนก็ไม่กลัว
ทีนี้พอโพสต์แบบนี้ไปเนี่ยนะ
เป็นอาจารย์ของสถาบันแห่งหนึ่งไม่ใช่มิจฉาชีพ

เอออยากรู้ไงเพราะใส่เสื้อเหมือนกั๊กมาแบบนี้
แล้วก็เหมือนมีตรานครบานแบบนี้

ถ้าใช่ตำรวจจริงนี่กลางหรือเปล่า

ถ้าเมาแล้วมาขับมันอันตราย
เขาก็เลยลงคลิปเอาไว้เตือนแบบนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็สอบถามไปที่เจ้าของคลิป

ผู้ชายในคลิปเป็นอาจารย์ของผม
คืออาจารย์อยู่สอนอยู่ที่วิศวะ

พอเราสืบข้อมูล

อย่างที่บอกจริงคือคณะวิศวะ
สาเหตุเอาตั้งแต่แรกเลยนะ คือเขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยอาจารย์เขาก็ดื่มกาแฟแล้วก็แก้ง่วงไง แล้วมีอาการปวดหัว ก็เลยกินยาไปกินยาไมเกรน ยาแก้ไอไปแล้วตัวสั่นก็เลยขับรถจะ อ่าแล้วไงฮะอ่าฮะ ครับ
ไปโรงพยาบาล อาการที่เห็นเนี่ย

ไม่ได้เมาจากฤทธิแอลกอฮอล์
แล้วก็ถามว่าเสื้อนี้เอามาได้ยังไงของตำรวจ

แล้วเหมือนตำรวจเขาให้มาเป็นของที่ระลึก
แล้วจะเอาเสื้อตัวอื่นใส่มันก็หนาเกินไป

ก็เลยใส่เสื้อตัวนี้แล้วก็ถามด้วยว่า

เดินเข้ามาถามเขาคือคนขี่รถจักรยาน
เดินเข้ามาถามว่าเร็วไหม ขับเร็วไหม?

จากนั้นก็เดินวนเวียนไปแล้วก็ทำเป็นคุยวออะไรก็ไม่รู้
คุยวอก็คือคุยวิทยุสื่อสารเนี่ย
คนขี่รถจักรยานยนต์ก็นึกว่าเอ้าโดนตำรวจเล่นแล้วมั้งเนี่ย

หรือว่าเมาหรือเปล่าหรือว่ากร่างหรือเปล่า

คือเขาบอกว่าไม่ได้เมาอาจารย์คนนี้บอกไม่ได้เมา
แล้วก็ที่บอกว่าเหมือนวอลจริงมันเป็นของเด็กเล่น

อันนี้เขาบอกว่าเป็นฤทธิ์ของยาไงคือมึน

กินยาแก้ไอไปยาไมเกรนไป
แล้วก็บอกว่าท่าทางที่ชี้ไม้ชี้มือนั่นน่ะ
คือจริงก็เป็นท่าทางของอาจารย์อยู่แล้ว
เวลาที่สอนนักเรียนแล้วก็อาจจะมีการชี้สอนเด็กสอนนักศึกษา
อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เรามานำเสนอนะคะ

แล้วก็คนที่อยู่ในคลิปก็คือตัวอาจารย์
คลิปวีดีโอนี้นะฮะมีคนชมเข้าไป

คนเข้าไปดูคลิป แปดหมื่น กว่าครั้งนะครับ

ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงพฤติกรรมของชายในคลิปอย่างมากมาย
แล้วก็ถามหาว่าตกลงแล้ว
ชายคนนี้มีอาการอะไรเกิดขึ้นกับเขา
คืออาจารย์เขาก็บอกนะบอกว่าขอโทษด้วย
ขอโทษไปถึงตำรวจว่าแบบทำให้ภาพดูไม่ดี

แต่ถ้าเกิดว่ามีการเรียกไปพบก็ยินดีที่จะไปให้ข้อมูล
แต่ถ้าเป็นอาการมึนยาจริงก็น่าเป็นห่วงนะ
ถ้ามึนยาแล้วออกมาขับรถแบบนี้
แล้วมีอาการเบลองงทำอะไรไปก็ไม่รู้เนี่ยนะครับ